จะเป็นตำรวจทหารชาวบ้านร้านตลาดก็ต้องฉีดด้วยฮะ

ดังนั้นกว่าเข็มจะปักแขนท่านได้เนี่ย

อยากขำด้วยแต่เราก็กลัวบาปกรรม

วัดหนองแขวนกูบอยู่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
หลวงพี่รูปนี้ท่านกลัวเข็มเฮ้ยอย่าไปโกรธเขานะ
โรคกลัวเข็มใครไม่เป็นไม่รู้
เวลาเจอเข็มฉีดยาไอ้เตียงข้างมันฉีดยาเราก็ช็อกไปด้วยฮะ
เป็นโรคกลัวเข็มนะฮะกว่าจะลุ้นได้เนี่ย
แม่ครัวที่เตรียมทำกับข้าวไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วเมื่อวานนี้
มาช่วยกันลุ้นหลวงพี่และยังไม่ยอมยังไม่ยอมฮะ
จนต้องใช้ขั้นเด็ดขาดมาล็อกแขนหลวงพี่เอาไว้
ฉีดเข้าไปแล้วก็หัวเราะเก๊กออกมาจบเรียบร้อย

ไปดูตัวเลขของวัคซีนครับเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้หกแสนเท่าไหร่นะ
แล้ววันเดียวนะครับ หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โดส
เข็ม หนึ่ง สอง สาม และสี่ฮะภาพรวมประเทศไทย เจ็ดสิบ เท่าไหร่ล้าน เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดล้านหนึ่งแสน

เหลืออีกห้าสิบเจ็ดวันแต่เราต้องดูเข็มที่สองเป็นหลัก
อย่างน้อยต้องห้าสิบล้าน ขึ้นไปเราถึงจะมีประสิทธิภาพใช่ค่ะ

นับถอยหลังอีก ห้าสิบเจ็ด วันลุ้นกันต่อไป หนึ่งร้อย ล้านโดสครับ